นาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ข่าวที่ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

แต่ว่าก็ต้องมีการตรวจพิสูจน์กันก่อน

เพราะเรื่องของระยะเวลาที่เสียชีวิตอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ
คือเธอไปสักลายคือเดือนมีนาคมปีนี้
เธอเสียชีวิต สามสิบเอ็ด สิงหาคม
แล้วก็เพื่อนของเธออีกสามคนที่ไปสักลายด้วยกัน

วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับสรุปผลชนะสูตรสาวเอสตายไม่เกี่ยวสักลายนะ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องผลชนะสูตร
ว่าสรุปแล้วพอผลออกมาเธอเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่
แต่ว่าที่แน่ค่ะคุณผู้ชมพอมีข่าวออกมา
ทีนี้มันก็เป็นห่วงไปถึงคนอื่นที่เคยมีความสัมพันธ์กับเธอ
อดีตแฟนค่ะเราก็ไปสอบถามเราไปเจอมาเลยนะคะ
ไปพูดคุยกับอดีตแฟนของเธอทั้งสองคน
คนแรกที่เราลงไปพูดคุยเป็นอดีตแฟนนุ่ม
ซึ่งอยู่แถวลาดกระบังก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่ารู้จักกับผู้ตายประมาณสักหนึ่งปี
มีเพื่อนผู้หญิงมาแนะนำให้ให้รู้จักนะคะ
แล้วก็ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าผู้ตายทำงานอะไร
หลังจากนั้นก็คบหาดูใจกันไม่นานค่ะ
ซึ่งทางฝ่ายหญิงก็มาอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านนะ
แล้วก็บอกว่ารู้จักกันก็ถือว่าน้อยมากนะ
ใช่ค่ะก็พอมาอยู่ที่บ้าน
ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันประมาณสักสองอาทิตย์
ในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา

นะครับเรื่องของห่วงเดือนสำคัญมาก
ในการคบหาดูใจแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
ค่ะ ซึ่งแฟนหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก็บอกนะคะ
เริ่มสังเกตเห็นอาการป่วยของฝ่ายหญิง
ก็เลยรีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลลาดกระบัง
ตอนนั้นคุณหมอก็ให้ยามากินนะคะตามปกติ
แล้วหลังจากนั้นเขากับผู้หญิงก็มีปัญหาทะเลาะกัน
มาช่วงเดือนกรกฎาคม
ทางฝ่ายหญิงก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาป้าที่เชียงใหม่
หลังจากนั้นเนี่ยแฟนก็เพิ่งมาทราบว่า
เธอเสียชีวิตทางเฟซบุ๊กนะคะ
ทีนี้มันก็มีคำถามว่ารู้ไหมล่ะ
ที่ฝ่ายหญิงกับเพื่อนไปสักลายที่คลองหลอด
ฝ่ายชายเขาก็บอกว่าอันนี้ผมไม่เคยทราบมาก่อน
แต่รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเป็นคนชอบศิลปะเรื่องของการสักลาย
แล้วก็บอกเคยบอกแค่ว่าจะไปย้ำรอยสักเพิ่ม
นี่แหละอันนี้คือที่ให้ข้อมูลว่า
คือรู้อยู่แล้วว่าเธอชอบลายศักดิ์
ส่วนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เสียชีวิตไปนะฮะ
แฟนหนุ่มคนนี้ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ

บอกว่าเคยมีสัมพันธ์กันสามครั้ง
ช่วงเดือนเมษายนนี้ครั้งหนึ่ง

ส่วนครั้งที่สองกับครั้งที่สามมีการป้องกัน
แล้วก็ถามด้วยนะคะว่าแล้วที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะอะไร
เขาบอกว่าสาเหตุที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน

แต่พอทราบข่าวว่าทางฝ่ายหญิงเสียชีวิตแล้ว
ฝ่ายชายเขาก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเองเหมือนกันไง

เดี๋ยวขอมาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ซึ่งทางด้านฝ่ายชายเขาก็ยอมรับว่า
ตอนแรกผมก็กังวลผมก็เครียดเหมือนกัน
ขณะที่ทางแม่ของฝ่ายชายเองก็กังวลค่ะ
เพราะว่ารู้ไงว่าลูกชายไปมีสัมพันธ์กับฝ่ายหญิง

คุณแม่ของฝ่ายชายก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
แต่พอรู้ผลการตรวจของคุณหมอ
ในครั้งแรกที่ไปตรวจแหละก็โล่งใจมาระดับหนึ่งนะคะ
เพราะแฟนไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยนะ
แล้วก็เห็นแต่อาเจียนบ่อยแล้วก็ร่างกายสู้ผอมเท่านั้นเองนะครับ
ฟังเสียงผู้ชายคนนี้หน่อยฮะ
เวลาเขาปวด กินข้าวไม่ค่อยได้ครับ

เราหลังจากที่ทราบข่าวไปตรวจเมื่อไหร่ยังไง ก็ผมไปตรวจมา
มื่อวานครับ หมอบอกว่ายังไม่มีอะไร

ทีครับ แต่ว่าผลเลือดที่ที่ทราบเมื่อวานยังไม่มีอะไร กังวลไหมตอนแรกว่าเฮ้ย เราอาจจะ ใช่ครับผม

ทีมข่าวก็ไปได้ข้อมูลมาค่ะ

มีผู้ชายที่สนิทด้วย

โดยผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบสี่ปี

แถวมีนบุรีก็เปิดเผยนะคะ

เมื่อสี่ห้าปีก่อนเคยหลับนอนด้วยกัน

แต่ว่าช่วงหลังไม่ได้มีสัมพันธ์กัน

ไม่ใช่แฟนซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ย

เขามีปัญหาแล้วก็จะขอมาอยู่ด้วย

ผู้ตายจะเดินทางไปที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ขอมาอยู่ที่บ้านของผู้ชายเนี่ย

แต่รอบที่มาอยู่เนี่ยนะไม่ได้หลับนอนด้วยกัน แต่สิ่งที่ฝ่ายชายสังเกตเห็นเนี่ยสังเกตเห็นเลยว่าทำไมผู้หญิงผอมลงมากเหลือเกิน ใช่ สู้ผอมมากๆผิด ปกตินะฮะ

กินอะไรไม่ได้ตัวผู้ชายเองบอกให้

แล้วก็พบว่าเป็นไวรัสลงกระเพาะนะฮะ

หนักขึ้นเรื่อยจนผู้หญิงเนี่ยนะคะ

ทีนี้ทางฝ่ายชายก็เลยให้ค่ารถไปหนึ่ง

ทีนี้ถามหน่อยว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้

ซึ่งทางฝ่ายชายเขาก็บอกว่า
ผมยังไม่ได้ไปตรวจเลือดนะ
เพราะมองว่าผมเคยมีความสัมพันธ์

ผมก็อาจจะไม่มีความเสี่ยง

ในการชนะสูตรพลิกศพนะครับ
ของผู้หญิงคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ

จากโรงพยาบาลจังหวัดเลย
ระบุสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต

หรือว่าช็อกจากการเสียเลือด

ที่สองคือโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน

คือเป็นมาได้หนึ่งปีแล้วคุณ

ระยะเวลานี้มีความสำคัญ
เพราะก่อนหน้านี้คุณพ่อของผู้หญิงคนนี้

ซึ่งทางการแพทย์หรือทางคุณหมอก็บอกว่า
มันอาจจะเป็นระยะที่ค่อนข้างจะเร็วไป
จะต้องมีระยะฟักตัวใช่ไหม
และก่อนที่จะมีโรคแทรกซ้อนต่าง

ใบชนะสูตรการเสียชีวิตจากโรงพยาบาลจังหวัดเลย

คุณหมอก็ระบุว่ากรณีที่พ่อของผู้เสียชีวิต

ในช่วงเดือนมีนาคม

กราคมที่ผ่านมากระทั่งมาเสียชีวิตลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม

เพราะว่าทางรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็พูดถึงเรื่องของการดำเนินโรคหลังจากติดเชื้อ
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าติดเชื้อ
นำไปสู่การป่วยเป็นโรคเอด
เฉลี่ยนะคุณผู้ชมใช้เวลา สิบ ปี
ทีนี้อาการระยะสั้นหลังติดเชื้อ

แต่ว่าทางด้านรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
อาจจะมีอาการคือมีไข้มีผื่นต่อมน้ำเหลืองโต

ครับส่วนการตรวจสอบผู้ที่เสียชีวิตไปอีกสองคนนั้น
เพราะว่าผู้หญิงที่ไปสักลายที่เสียชีวิตคนนี้
ตอนที่ไปสักลายเขาไปสักลายพร้อมกับเพื่อนสามคนใช่ไหม

แล้วบอกว่าเสียชีวิตอยู่ที่จังหวัดนครปฐมสองคน
แล้วก็ที่พระนครศรีธุยาอีกหนึ่งคนนะครับ

ส่วนพ่อของผู้หญิงที่เสียชีวิต
ก็เปิดเผยสั้นกับทีมข่าวเหมือนกัน
บอกว่าขณะนี้ศพลูกสาวได้เผาไปแล้วที่วัดแห่งหนึ่ง

เพราะลูกก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยนะครับ
จากนี้ไปผมขอยุติการให้ข่าวเพียงเท่านี้
และขอสื่อมวลชนอย่าขุดคุยอีก

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็สะเทือนไปถึงเรื่องของ
แล้วก็เรื่องของระยะของโรค
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของร้านสักลายต่าง

ร้านที่ผู้เสียชีวิตเคยไปศักดิ์ที่บอกว่าแถวคลองหลอด
ทีนี้มันก็ต้องไปตรวจสอบเพราะว่าคนเขาก็กังวลไง

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำนักอนามัยกรุงเทพมนครนะครับ
เข้าตรวจสอบร้านของนายสมชายอริยะหรือว่าช่างเก่ง
ช่างสักลายย่านคลองหลอดนะครับ
เพื่อตรวจสอบความสะอาดและความปลอดภัย
รวมถึงเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะครับ
โดยแพทย์หญิงอลิสลาทัตตากรผู้มนวยการกองควบคุมโรคเอส
วรรณโรคและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์

พบว่าสภาพเข็มที่ใช้ศักดิ์นั้นมีการผนึกถูกต้อง

ก็มีโอกาสที่เชื้อโรคต่างเข้าไปเกาะตามเข็มได้
หากนำไปใช้ศักดิ์จะเป็นกลุ่มเสี่ยง

ช่างศักดิ์อ้างว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง
ส่วนสีที่ใช้และยาชา

ต้องใช้ตอนที่เลือดหยุดแล้วค่อยทา
แต่ว่าช่างศักดิ์บอกว่าทายาชา
ทั้งที่ศักดิ์ไปด้วยทาไปด้วย

ซึ่งอาจทำให้แผลสักนั้นติดเชื้อได้

เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคต่างได้นะครับ
ด้านของนายประสิทธิ์เหลืองรุ่งเกียรติ
นักวิชาการสุขาพิบาลชำนาญการพิเศษ
บอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องการเปิดร้าน

ส่วนร้านศักดิ์ที่ให้บริการศักดิ์หญิงสาว
ชาวเลยกับเพื่อนรวมสี่คนที่เสียชีวิต
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่รู้ว่าใช้บริการที่ร้านใดนะ

ไม่ใช่ร้านของคุณพี่สมชายคนนี้

กำลังสืบและกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ

แต่จะต้องตรวจสอบตามแหล่งที่มีการประบุไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้กลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อซ้ำครับ
ส่วนนายสมชายหรือว่าช่างเก่งก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพช่างก่อสร้าง

หันมาทำอาชีพเป็นช่างสักลาย
และทำอาชีพนี้มากว่าสิบปี
โดยช่วงแรกเริ่มจากการฝึกศักดิ์มืออยู่บริเวณสนามหลวง
จากนั้นได้มีโอกาสไปเปิดร้านสักลายที่ประเทศกัมพูชาแต่ก็
ได้ไม่นานก็กลับมาเปิดร้านอยู่ที่คลองหลอดบ้านเราเนี่ยนะครับ

ต่างที่ใช้ซื้อมาจากร้านประจำ
ราคาเข็มสิบบาทถึงสามสิบบาท
เข็มบางส่วนลูกค้าประจำซื้อมาให้ใช้เอง
ส่วนสีที่ใช้ซื้อมาขวดละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
โดยลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาศักดิ์ก็มักจะเป็นลูกค้าประจำ
หรือว่าจะบอกต่อกันมานะครับ
ส่วนค่าบริการในการศักดิ์เริ่มที่ สองร้อยถึงสองพัน บาท
แล้วแต่ลายแล้วแต่ความยากง่ายครับ
ค่าบริการที่ได้มากที่สุดก็คือ ห้าพัน บาท
สำหรับลายศักดิ์ที่คิดค้นขึ้นมาเอง

ซึ่งแต่ละเดือนก็มีลูกค้าประมาณ ห้า คนนะครับ

เรื่องของความปลอดภัยในการศักดิ์ตามร้านต่างนะครับ